หมามาไล่กัดเป็ดหมามาไล่กัดเป็ดในร้านเสร็จปั๊บ
เป็ดก็วิ่งหนีหมาลงไปในสระน้ำ ปรากฏว่าคุณตาเจ้าของเป็ด ค่ะ
อยากจะช่วยเป็ดเจ็ดสิบสามปีเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ตายเหรอคะ ใช่ท่านว่ายน้ำว่ายน้ำไปจะไปช่วยเป็ด
แล้วหมดแรงเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยสว่าง
จัญญาธรรมจุดประโคนชัยแล้วก็จุดบ้านกรวดด้วยนะฮะ
นำร่างของคุณตามานพเพียบประโคนอายุเจ็ดสิบสามปี
ขึ้นจากสระน้ำเนื้อที่กว่าห้าไร่นะครับลึกตั้งเจ็ดเมตรนะ
ท้ายหมู่บ้านเกียรติเจริญตะบนโคกม้าอำเภอประโคนชัยบุรีรำครับ
หลังจากใช้เวลาค้นหาอยู่ตั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งได้
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติญาติฮะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับคุณยายเทียมอายุเจ็ดสิบสองนะฮะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุด้วยนะคือหมามันแอบมากัดเป็ด
แล้วก็ฆ่าเป็ดไปตรงนู้นตรงนี้นะแล้วก็มีบางตัวมันก็คาบไปทิ้งอยู่ในสระนะครับ
ตากับยายก็ไล่ตามไปจากนั้นเป็ดมันวิ่งหนีลงสระวิ่งหนีหมา
ตามก็ตามลงไปจะเอาเป็ดขึ้นมาท่านว่ายน้ำจนหมดแรงจมไปต่อหน้าต่อตาของคุณยายเลยครับ
นายประสบแย้มงามอายุสี่สิบเก้าปีเป็นเพื่อนบ้านเล่าแบบนี้บอกว่า
เห็นแล้วล่ะเห็นคุณตาเนี่ยนะคุณตาเนี่ยพยายามว่ายน้ำไปจับเป็ดนะครับ
ที่อยู่กลางสระจู่ท่านก็จมหายไปก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่สิ่งที่ทุกคนนะคือตอนที่หาอยู่เนี่ยหาไม่เจอนะครับเพราะสระมันใหญ่
คุณรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น เป็ดตัวนั้นน่ะมันก็ว่ายวนอยู่ตรงนั้นแหละ อะไรคะ อะไรฮะ
วนอยู่นั้นแหละเหมือนจะบอกว่า พี่กู้ภัยคุณตาอยู่ตรงนี้
คุณตาอยู่ตรงนี้ปรากฏว่ากู้ภัยไปดำตรงที่เป็ดว่ายน้ำอยู่เฮ้ยเจอจริง
เจอจริงฮะเบื้องต้นญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ก็มอบศพให้ไปบำเพ็ญกุศลต่อไปตามประเพณีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ